ต้นหอมแจงเหตุหน้าเรียวฉุนเจอพาดหัวเหมือนด่าตอแหล อย่างนั้น
ทำเอาสาวอารมณ์ดีต้นหอมนะครับ

หลังจากได้เห็นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง

เรื่องรูปหน้าที่ดูเรียวขึ้นกว่าปกตินะครับ
เหตุผลเดิมต้นหอมคางเรียวจัดฟันมา

ไม่นางบอกนางไม่ได้ทำ

น้อยมากนะคะที่ดิฉันจะไม่ให้สื่อสัมภาษณ์
ถ้าไม่รีบจริงเพราะเคยเป็นผู้สื่อข่าวมาก่อน
เข้าใจหัวอกดีว่าออกมาทำงานและควรต้องได้ข่าวกลับไป

ฉันเนี่ยตอแหลอ้าวไงงั้นนะคะ

ว่านี่ต้องการคำตอบอะไรจากกูคะ
เหตุผลเดิมต้นหอมคางเรียวจัดฟันมา

เหตุผลใครเดิมอะไร
ชี้ชวนให้คนเข้าใจว่าเหตุผลเดิม

ก็ดิฉันดัดฟันมาให้ตอบว่าอะไรคะ
รู้งี้กูตอบว่าไม่รู้ดีกว่าไม่เปลืองตัว
รูปที่เอามาใช้รูปซ้ายก็แปดปีที่แล้ว
นะคะเอามาเปรียบเทียบกับรูปปัจจุบัน
ซึ่งเป็นรูปที่ใช้ในโฆษณาเครื่องสำอางนะฮะ

ดูจาก ความเห็น ดูจากความแน่นหนาของหน้าได้นะครับ หน้าก็ได้ตอนนั้นหน้ามันจะ
คือถ้าหน้าไม่เปลี่ยนก็บ้าแล้ว ถูกต้องนะฮะ

เข้าใจนะคะว่ารูปนี้สวยจนตะลึง

ดิฉันไม่เคยตอแหลเรื่องศัลยกรรม ใช่มันไม่เค

กูไม่เคยสัมภาษณ์สื่อตอแหลสักเรื่องเหอะ

ก็ไม่ต่างอะไรจากซื้อเหล้ามาแดกและไม่เมา

ยังไงสรุปไม่ได้มันไม่ได้ทำพี่มันทำมันก็บอก

อันนี้รู้สึกสื่อที่เขาลงเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขา เขาไปเขาไปทำหรือเขาอะไรใช่ไหม ไปทำ

หน้าเปลี่ยนดูเรียว หน้าเปลี่ยนดูเรียว หน้าเปลี่ยนดูเร็วขึ้น
ถึงเนี่ยเพิ่งเจอมันเมื่อสองวันเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าเลย ก็จะเห็นว่าคางแหลมเจี๊ยบ ดัดฟันทำให้คางแหลม

สวยขึ้นเป็นกองสำหรับดีเจฝีปากก้าต้นหอมจุฬา
ที่ล่าสุดอ้างจัดฟันหน้าเปลี่ยนเลยเข้ารูปอีกราย

เหมือนไปว่าเขาว่าอ้าง ก็นั่งคุยกัน

แหลมเจี๊ยบเลยแล้วก็สันจมูกโด่งเจี๊ยบเลย
ก็คงจะเป็นเหมือนดิฉันนะก็คือแอนตี้เรื่องเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม

คือเข้าใจแล้วคือที่นางโกรธเพราะว่าไปเขียนว่าอ้าง
จัดฟันแต่นางบอกนางไม่เคยอ้างนะครับ

แต่แต่คางมันก็แหลมตั้งแต่ตอนหน้ายังกลมอยู่นะ

ข้างแหลมเจี๊ยบเลยแล้วก็ใส่จมูกแบบ

หาว่าเขาหาว่าเขาปิดหาว่าเขาไป

หาว่าโกหกตอนแหลว่า

คือจริงแล้วก็คางแหลมเจี๊ยบเลย

หนูว่าพี่ยิ่งกว่าอันนั้นอีก
พี่น่าจะโดนต้นหอมออกมาด่ามากเลยหนังสือเล่มนั้น ใช่

พี่แหลมเจี๊ยบสี่ครั้งแล้ว